ดูคลิปจากกล้องวงจรปิดตรงนี้หน่อย
พนักงานสาวของบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
เขาลงคลิปเอาไว้อยู่ดีอยู่ในออฟฟิศเนี่ย
นั่งกันอยู่ดีนี่แหละแล้วก็มีคนเดินเข้าไปด้านใน
บอกว่าจะไปหยิบไอศครีมในตู้
แล้วก็ยังมีเพื่อนนั่งทำงานอยู่ด้วย
แป๊บเดียววิ่งกันแบบหน้าตั้งเลย
เดี๋ยวจะมีตอนวิ่งออกมาเลยนะครับ
เดี๋ยวเขาจะวิ่งออกมาแล้วก็จะมีเพื่อนวิ่งตามไปด้วย
คือคนที่วิ่งออกมาเนี่ย นี่นี่นี่แล้วเพื่อนก็ไปด้วยแล้วเพื่อนไม่รู้วิ่งอะไรเปื้อยไปด้วยนี่ฮะ นี่ตรงนี้นะฮะคือพนักงานสาวคนนี้บอกว่า ได้ยินเสียงใครไม่รู้
เสียงงั้นมันก็ต้องเป็นจิ้งจกนะ เอ้า เธอบอกไม่ใช่ ผีแน่ๆมันเสียงคนชัดๆแต่ไม่มีใครอยู่อยู่กันแค่นี้ อันนี้เขาบอกที่ได้ยินเสียงหัวลงหัว
ของคลิปนะฮะที่โพสต์ลง ติ๊กต็อก นะครับ นี่ฮะ บอกว่าน่าจะเป็นสิ่งลี้ลับเหตุการณ์ลี้ลับหรือเปล่าเพราะห้องหลังบริษัทเนี่ย มีคนเจอกันบ่อย